ฟังข่าวจริงต้องฟังให้รอบฟังให้ครบทุกมุมนะคะ
อย่างข่าวที่จะเล่าต่อไปเนี้ยเห็นข่าวตอนแรกอยาก
ด่าเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเรื่องของแฟนกันค่ะ
แฟนกันก็คือน้องแป้งกับในแม็ปนั่นเองค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาฝั่งคนที่เขาบอกว่าเป็นผู้เสียหายก่อนนะ

เธอน่ะเอาคลิปนี้มาร้องเดี๋ยวดูกันหน่อยว่า
เธอโดนอะไรที่แฟนหนุ่มทำตามเนื้อตามตัวเนี่ย
แดงเป็นจ้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้โหผู้หญิงร้องไห้
แล้วฝั่งผู้ชายบีบเขาบอกนะ
ฝั่งผู้ชายบอกว่าเขาบีบเพราะว่ามึงทำเรื่องโง่ไง
แล้วเห็นรอยไหมคุณตามแขนตามขาตามเข่า

ใช่ค่ะซึ่งฝั่งน้องแป้งวัยยี่สิบสองปีเนี่ยนะ
ถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็บอกว่าโดนผู้ชายอะ

น้องแป้งร้องไห้ตลอดเลย

เพราะอะไรล่ะเขาบอกว่าไอ้แผลตามเนื้อตามตัวเนี่ยไม่ได้โดนบีบหรอก

นักข่าวของเราค่ะไปหาน้องแป้งเลย

คบกับแม็ปมาเนี่ยแม็ปอายุยี่สิบสามแป้งอายุยี่สิบสองนะ
คบกับแม็ปมาสองปีแล้วก็เลิกกัน
อ้าวแป้งแป้งเลิกกับแม็ปทำไมอะ
ทนไม่ไหวพี่เขาทำร้ายเขาทุบตีหนูตลอดเลยอะ
แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาเนี่ยก่อนปีใหม่เนี่ยนะ
ฝ่ายชายบอกให้แป้งเก็บข้าวของออกจากบ้านไปเลย
ออกจากบ้านที่ซอยแจ้งวัฒนะสี่สิบสามเลยนะ
ทีนี้แป้งก็เลยยอมอันนี้เป็นภาพ

เข้าไปในบ้านแม็ปแล้วตอนนั้นแม็ปหลับอยู่
แล้วแป้งดันเผลอไปหยิบโทรศัพท์
แต่โทรศัพท์น่ะหลุดมือคือตั้งใจจะหยิบโทรศัพท์แหละ
แต่เผลอโทรศัพท์หลุดมือหลุดมาโดนหน้าผากแม็ปอะ
มันร่วงลงมาใช่ร่วงลงมาปั๊บนะ
ทีนี้แม็ปตื่นเลยแม็ปตกใจคิดว่าแป้งจะทำร้ายใช่ไหม
ทีนี้แม็ปก็เลยโมโหค่ะถีบแป้งไปโดนกระจกจนแตก
แล้วก็ทุบแล้วก็ตีแป้งวิ่งหนี
พอวิ่งหนีออกมาอันนี้สภาพนะ กระจกแตกเลยนะ
แล้วพอแป้งวิ่งหนีออกมาแป้งโดนลากตัวกลับเข้าไป
แล้วก็ไปซ้อมต่อหลังจากนั้นนะคะแม็ปก็หยิบกระทะมาค่ะ
คุณผู้ชมเอามาฟาดหัวแป้งจนแป้งได้รับบาดเจ็บนะคะ
หลังจากนั้นแป้งบอกว่าหูเจ็บขนาดนี้พี่หนูทนไม่ไหวอะ
หนูไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดดีกว่าแต่ฝ่ายแม็ปแจ้งความกลับ
หาว่าแป้งทำร้ายร่างกายเขาก่อนแล้วมีการเรียกค่าเสียหาย สามพัน บาท
เป็นค่ากระจกด้วยลองฟังแป้งพูดหน่อยค่ะ
จ่ายมาด้วยนะถ้าไม่จ่ายเจอในศาลอะไรแบบเนี้ย จ่ายค่ากระทะไฟฟ้ากับเรื่องของทำร้ายร่างกายลอยขวางตรงนั้นใช่ไหม ไม่ใช่
ก็เป็นประมาณสี่พันกว่าบาทค่ะ แต่ว่าทำจมูกหนูแบบ
ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ฟันหนูแตกเขาไม่รับผิดชอบหนูก็เลยแบบ
โมโหที่ตรงนี้ว่าเออหนูเสียหายกว่า

วิตกกังวลเห็นภาพหล่อนที่ครอบครัวเขาจะมาทำหนู
ทำไมหนูแบบเออไม่มีความคิดที่จะแบบไปเอาเรื่องเขาบ้างอะไรอย่างนี้
อันนี้คือในมุมแป้งฝั่งแป้งพูดค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้อย่างที่บอกไงว่าดูแค่นี้
อย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์หมดอย่าเพิ่งด่าหรือว่าเทน้ำหนักไปทางไหนหมด
อยากให้ฟังทั้งสองฝ่ายจริงเพราะว่านักข่าวของเรานะ
ไปหาแม็ปฝ่ายชายน่ะที่แป้งเขากล่าวหาว่าแม็ปมาทำร้ายอะ
ไปหาแม็ปที่บ้านปั๊บแม็ปพานักข่าวไปดูเลยพี่
พี่ตามผมมาดูเลยเนี่ยกระจกที่แตกชี้ให้ดู
เสร็จแล้วก็มานั่งตรงโซฟาตรงนี้ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกพี่
ผมคบแป้งมานะสองปีกว่ากับสามปีแต่ผมเพิ่งพาเขามาอยู่บ้าน
ได้สักปีหนึ่งเองซึ่งแป้งเขาชอบหายออกจากบ้านบ่อย
ล่าสุดนี้ก็หายไปสี่วันไปเจอแป้งอยู่ร้านเหล้าอะพี่
ทีนี้พอผมอะพาเขากลับมาบ้านนะเขามาชวนผมทะเลาะ
แล้วจู่แป้งจะทำร้ายตัวเองอีก
ทีนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูค่ะคลิปเสียงที่เอ่อ ครับ
คลิปเสียงที่จะเอาให้ฟังต่อไปนี้เนี่ยนะขออันนี้หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ดันเสียงขึ้นนิดนึงได้ไหมอันนี้คือหลังจากที่กลับมา
จากที่เมาแล้วแป้งทำร้ายตัวเองอะค่ะอ๋อเนี่ยตบหน้าตัวเอง

ใช่ อืมตามไปได้
อะไรเนี่ย มึงไม่เคยรักกูเลย

ร้องไห้ไหนแป้ง กูร้องไห้กูจะออกไปข้างนอกมึงก็ผลักกูจน

หัวฟาดพื้น หัวฟาด

คือไม่รู้ว่าที่บอกว่าไปเจอผู้หญิงอยู่ร้านเหล้า

ทำร้ายตัวเองตบหน้าตัวเองแบบนี้
แล้วแม็ปเล่าต่อด้วยนะว่าเอาจริงพี่

แต่พอแป้งมาอยู่ปุ๊บตายายไม่อยู่แล้ว
ไปเช่าบ้านเลยเพราะว่าแป้งหาเรื่องทะเลาะ
แล้วเคยขู่จะฆ่าจะฆ่าครอบครัวผมด้วย

นี่ค่ะคุณผู้ชม ส่วนคือที่เอาให้ดูเนี่ย
อันนี้แม็ปเขาเอาให้ดูในมุมของแม็ปนะ
ว่าแม็ปเขาต้องเจออะไรบ้าง ให้เป็นหลักฐานนะ
ว่าฝ่ายหญิงก็ทำร้ายตัวเอง แล้วอันนี้คุณรู้ไหมเนี่ยอะไร รอยเนี้ยมันเป็นรอยที่แป้งอะคว้ากันไกลมา
แล้วก็แทงแม็ปอะมีแผลที่มือแบบนี้แม็ปเขาก็เลยบอกว่าโอ้สิ่งที่พี่เห็นทั้งหมด
อันนี้ส่วนหนึ่งที่ผมเอาให้พี่นักข่าวดูนะไอ้ที่กรี๊ดกรี๊ดนั่งกรี๊ดอยู่
อันนั้นก็วันเดียวกันกับที่หลังจากกลับมาจากที่ร้านเหล้านะคะ
ทีนี้แม็ปบอกว่ายังไงผมก็เลิกกับแป้งแน่พี่เพราะว่าที่บ้านผมรับไม่ได้หรอก
แต่ว่าผมอยากให้เขาจ่ายตังค์มาไอ้ค่ากระจกที่มันแตกจ่ายมาก่อน
หลังจากนั้นจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันอีกนะครับ